แสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ถูกรางวัลจะลองไปที่นี่กันดูสักหน่อยดีไหมคะ
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วขออนุญาตพูดถึงเรื่องของความเชื่อนิดนึงการขอโชคขอลาบสายมูเข้าไปที่นี่กันค่ะ
คุณผู้ชมคะเขาเรียกกันว่ามิติใหม่ของสายมู พี่สาว ไปไหว้พี่สาวก็คือต้นโพค่ะ เหรอ พี่สาว
เรียบทางด่วนรามอินทราค่ะนี่ค่ะแล้วเวลาไปขอโชคขอลาบแล้วเวลาได้ตามที่ขอเนี่ย
เวลาเขาไปเหมือนกับแก้บนอะไรอย่างนี้นะคะมงกุฎ สร้อยมุก กระเป๋าแบรนด์เนม
ส่วนของต้นโพตรงนี้เขารูปร่างเหมือนเหมือนหญิงสาวเลยนะ
อยู่ด้านใต้ต้นโพแบบนี้ค่ะจริงก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นโพนะคะ
เหมือนหน้าคนเลยนะ เขาเรียกว่าพี่สาวเขาบอกว่าอย่าเรียกว่าเจ้าแม่
เพราะยังไม่แก่ค่ะพี่อุ๋ย มีคนบอก เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ ใครบอก เหรอ
นี่นะคะอยู่ประดิษฐ์มนุธรรมยี่สิบสามลาดพร้าวกรุงเทพนะคะ
ภาพบรรยากาศเมื่อคืนคือคึกคักมากก็คือก่อนวันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมคะ
โอ้โหแถวยาวเป็นแบบนี้ค่ะครับนี่ค่ะก็ไปขอโชคขอลาบกันไปขอเลขขออะไร
ก็ไปแก้บนอะไรกันก็มีนะคะอย่างที่บอกว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาเอากระเป๋าแบรนด์เนมไปแก้บนกันแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะดูที่มาที่ไปของพี่สาวอุ้ยนี่ต่อคิวกันนะคะ อันนี้เมื่อคืนนะ
นี่ดูของในตู้ค่ะพี่อุ๋ยค่ะ จะเป็นของแบบผู้หญิงอะค่ะ โอ้โหต้องใส่เรียงไว้อย่างนี้เลย
เป็นเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมสอยมุกกำไรมุกนี่มีมงกุฎมีกระเป๋า
เพราะเป็นพี่สาว เพราะคือพี่สาวไม่ใช่เจ้าแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือก็เป็นต้นโพนะคะแต่ว่าใต้ต้นโพก็จะมีรูปร่างคล้ายกับผู้หญิง
เจ้าของร้านเนี่ยถวายอาหารสุขภาพเพราะว่าเจ้าของร้านเขาเปิดคาเฟ่เพื่อสุขภาพใช่ไหมคะสวัสดีนะ ครับ
ก็ถวายน้ำผลไม้ถวายสลัดนี่คือเจ้าของร้านแล้วดังมากดังจริงคนก็ไปขอโชคขอลาบกันเยอะมาก
ทีนี้ค่ะพอไปขอโชคขอลาบแล้วได้สมใจปรารถนาเขาก็จะไปแก้บน
บางคนอยู่ไกลถึงขั้นส่งปรายศนีย์ ส่งปรายศนีย์ไปแก้บนนี่นี่เขาให้ดูแบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ แวะมาหาพี่สาวแล้วก็มาขอพรพี่สาวกันครับ
วันนี้ผมก็ได้เอาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็อาหารคลีนนะครับ เป็นสลัด
เอาสลัดมาถวายพี่สาวนะครับ พี่สาวน่าจะชอบเพราะว่าพี่สาวรักษาสุขภาพรักษาหุ่นนะครับ ต้องกินสลัด
มี Hermes ด้วยนะ พี่สาวได้ Hermes ผมไปดู ไปทันมา ว้าวพี่สาวได้นาฬิกา Hermes ได้ เอ็ม ซี เอ็ม ด้วย แบรนด์เนมนะ
โอ้โหพี่อุ๋ย ของแพงด้วยนะถ้าเป็นของจริงคือราคาสูงมากนะคะ นี่ของจริงไหมเนี่ย
มิ้วยังไม่มีนาฬิกาแอร์เมสเลยพี่อุ๋ย
นี่ถ้าเก็บไว้ในตู้ข้างหลังพี่สาวนี่
คงไม่มีใครมาหยิบไปใช่ไหมคะ?

แต่ก็เลยยิ่งสงสัยว่าเขาขอแล้วเขาได้อะไรอะพี่อุ๋ย
ถึงขั้นเอาแบบของแพงขนาดนี้มาแบบแก้บนอะเนาะ
ก็ถ้าเกิดตามทั่วไปเวลาเราเจอต้นโพหรือว่าสารเจ้า
ตามต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะขอโชคขอลาบทั่วไปนั่นแหละ
ใช่ไหมบางคนอาจจะมาทานอาหารแล้วก็เจอ
มีอะไรหลายอย่างมากทีนี้มาดูที่มาที่ไปเพิ่มเติมค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปที่ต้นโพพี่สาวนะคะ
วันนี้คนก็ไปกันเหมือนกันนี่ เย็นวันนี้ค่ะ นี่คือเย็นวันนี้เลยนะ
หลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออก เจ้าของร้านค่ะคุณเอกชัยก็บอกว่าพี่สาว
จริงแล้วคือเจ้าที่เจ้าทางประจำร้านนะคะ พี่สาวอยู่ข้างร้าน ครับ
พี่สาวเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่มานานแล้วครั้งแรกอุ้ยวันนี้ก็เยอะเนอะ
ครั้งแรกที่เจอกับพี่สาวก็คือมีต้นโพอยู่ข้างร้านตอนแรกตั้งใจจะตัดต้นโพทิ้งค่ะพี่อุ๋ย
ก็กลัวว่ารากจะชอนชัยเข้าไปในร้านใช่ไหมคะ เรียก ช่างมาเชื่อไหมช่างไม่ยอมตัด ไม่ยอมตัดสักที อ่าเขาต้นไม้ใหญ่ ไม่ยอมตัด
ก็เนี่ยค่ะก็เลยไปดูที่ต้นโพบอกว่าเนี่ยมีหญิงสาวหน้าตาสวยใส่ชุดขาวอยู่นะ ครับ
แล้วเขาก็เรียกกันว่าเจ้าแม่นี่นะคะ ปรากฏว่าคือช่วงที่เปิดร้านแรก
ก็ไปกราบไหว้เอาเครื่องดื่มเอาอาหารไปถวายถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเกือบทุกงวดเลย
ทันสมัยมากและชอบสีขาวชอบเครื่องสำอางชอบสร้อยมุกใครขอพรแล้วอยากจะสมหวังให้นำสิ่งของเหล่านี้มาถวายนะ

ให้เรียกว่าพี่สาว ค่ะ อ๋อให้เรียกพี่สาว

หรือว่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เห็น

เพราะว่าเขาขอแล้วเขาได้อะ

ห้ามไม่ได้มันเป็นกระแสไปแล้ว

ผมยังไม่เชื่อเลยนะว่าคนอื่นขอมาได้ยังไง

แต่เธอตัดเลขเจ็ดออกเธอซื้อ

จังหวะที่เราแบบว่าคือเราเราคิดอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะมาไหว้ ใช่

หนูจะไปกินข้าวร้านพี่เอกนะ
หนูอยากแบบอยากมาดูอะ

คงเข้าไม่ถึง ขอเดี๋ยวมารอบหน้าละกันแล้วจังหวะ
ถูกหวยเลยหนูก็ต้องซื้อของกลับมา
ของธุรกิจที่เขาไปกราบไหว้พี่สาวนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์แม่ค้าน้ำพริกปนัดดา ไปขอบคุณพี่สาวเพราะอธิษฐานขอพร ขอพรผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือเมื่อคืนนี้ ขอให้ธุรกิจน้ำพริก ครับ อ่า ตอนที่เจ้าของไลฟ์
เธอปังปังเฮง เชื่อไหมคะยอดขายเพิ่มขึ้นคือของเมื่อคืน เช้าวันถัดมาออเดอร์น้ำพริกห้าร้อยกระปุกค่ะ แล้วเป็นยังไง อ่า โอ้โห เราอยากมาเห็นพี่สาวด้วยแล้วคือแบบพอเรามาเนี่ยเราเรารู้สึกว่าเราก็
คิดว่าก็มาเหมือนทั่วไปแต่มันไม่ใช่พอเรามาเรารู้สึกว่าเรา ก้าวขาไม่ออก

แล้วก็เราพูดไม่ออก

นำบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะภาพเมื่อคืนแล้วก็
ภาพวันนี้ต่อเนื่องกันเลยนะคะก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้สายมูเข้าไปที่นี่กันจริงค่ะ
ก็อยากจะไปเห็นบ้างก็ไปนั่งเล่นบ้างก็ไปขอพรบ้างก็ไปแก้บนนะคะ
บ้างก็ไปทานข้าว ใช่ที่ร้านอาหารของพี่เขาเป็นอาหารสุขภาพมีน้ำดื่มมีอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อืม ครับอืมบางคนไม่ได้ไปก็จะดูไลฟ์ของเจ้าของร้านเขา
ก็เนี่ยแม่ค้าน้ำพริกขอพรผ่านหน้าจอมือถืออะ ก็คนที่เขาถูกเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวใช่ไหม
เขาก็ดูผ่านหน้าจอมือถือแล้วก็แล้วแต่คนว่าจะเห็นอะไรใช่ไหม
แต่ก็นั่นแหละฮะผมเชื่อว่าคนที่ไม่ถูกอาจจะเยอะกว่าก็ได้ใช่ไหม